เมื่อวานก็สู้กันสนุกกันนะครับแล้วก็สุประโชคสารชาติเป็น
กำลังสำคัญของทีมด้วยมีจังหวะลากลุยนะครับ แล้วก็
เกือบจะยิงประตูให้บุรีรำแซงขึ้นนำในช่วง
ต่อเวลาแต่ว่าไม่สำเร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเขาก็เจ็บบริเวณหัวเข่าครับต้องปฐมพยาบาลข้างสนามสุดท้ายไม่ได้ยิงจุดโทษนะครับในช่วงที่ลุ้นถึงฎีกากันหลายคนก็สงสัยว่าหายไปไหนน่าจะเจ็บแน่ๆแฟนบอลไทยก็เลยกังวลถึงเรื่องนี้เพราะว่า สิบห้า ตุลาคมเนี่ยยังไงยังไงมีรายชื่อน่าจะอยู่ในชุดสุดท้ายแน่ๆ

ก็หวังว่าจะไม่มีนักเตะทีมชาติถอนตัวออกไปนะครับ

ถ้ามีการถอนตัวเนี่ยก็คงจะต้องมีการเรียกเพิ่มกระทันหันเหมือนกัน
ก็ไม่มีรายชื่อนักเตะที่อายุทับซ้อนกับชุดใหญ่
นะครับก็แยกกันโดยสิ้นเชิงเลยในช่วงของการเก็บตัวนะครับ
ก็มีรายชื่อนักเตะคนนี้ออกมา
เป็นยังไงเนื้อเรื่องถึงมากลายเป็นนักเตะ

ย้อนให้ ไปรู้จักกับประวัติของนักเตะรายนี้กันอีกสักหน่อยนะครับ
จริงเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับเขาเกิดที่ภูเก็ต
และก่อนจะย้ายไปอยู่สิงคโปร์ในช่วงอายุประมาณ ห้า ขวบ
สิงคโปร์แล้วก็อังกฤษนะครับ

เคยเล่นในนามทีมชาติเยาวชนสิงคโปร์นะครับ

แล้วก็สัญญากับสโมสรก่อนได้โอกาสประเดิมสนาม
ในศึกคาราบาลครับรอบสองเมื่อวันที่

ก่อนหน้านี้ก็เคยถูกเรียกไปติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่

เคยเล่นให้กับทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่
แล้วก็สามารถลงเล่นให้กับทีมชาติไทยได้นะครับ

กลับลำมาเลือกรับใช้ทีมชาติไทย

ดูแล้วอาจทำเรื่องยุ่งยากกว่า
ก็พูดตรงแล้วกันแล้วก็นักเตะเองเนี่ย

ฟุตบอลเป็นหลักดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่า
ประเทศไทยอำนวยความสะดวกให้เขาได้ดีกว่า

เราทราบกันก็คือว่าคือเขามีคุณแม่
เป็นคนไทยอยู่แล้วแล้วที่สิงคโปร์ตอนนี้เขาไป

แล้วก็เรียนเรียนฟรีที่นั่นแล้วก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นจน

ที่เบนเดวิสนั้นจะมาเล่น

คโปร์ทีมไทยเคยติดต่อไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ

แน่ใจว่าโอกาสตรงนี้ประจวบเหมาะแล้ว

ครับก็เคยอ่านเจอข้อมูลเขาบอกว่า
ชายสิงคโปร์อายุ สิบแปด ปีเนี่ยต้องเข้ารับใช้

หยุดพักไปสองปีเนี่ยพัฒนาการของฟุตบอลเนี่ย
มันแทบจะหายไปเลยและมันเป็นช่วงโอกาสสำคัญนะครับอ่า
ที่ได้เซ็นสัญญาเป็นนักเตะสมัครเล่น

กลับมาเล่นฟุตบอลอาชีพเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วไม่ทันเพื่อนแน่นอน

จริงเขาอาจจะผ่อนผันให้ได้แต่เพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงว่า

คือต้องไปในนามของทีมชาติสิงคโปร์

แต่ว่าการผ่อนผันทหารตรงนี้เนี่ย
คือเขามองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวคือไปเล่นอาชีพ

และ สิบห้า ปีที่ผ่านมานี่มีเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นนะครับ